มาถึงเรื่องภัยร้ายใกล้ตัวนะคะ

ล้วงลึกมาเลยสำหรับคุณอ้นกรกฎนะคะ
คนนี้ก็เป็นนักแสดงกำลังเป็นดาวรุ่งเลยนะคะ
บอกว่ากระเป๋าตังค์นะคะแล้วก็กุญแจรถหายไปเลยค่ะ
ในขณะที่เดินทางอยู่บนรถตู้นะแม่
ใครเนี่ยมันช่างเอาไปจริงแล้วคุณนะคะ
คุณบอกเลยหายไปทุกอย่างเอกสารสำคัญก็หายไปนะคะ
เดี๋ยวไปฟังหนุ่มอ้นเขาอธิบายเหตุการณ์นี้กันค่ะ แล้วเจอคนเอาไปหรือยังคะหรือว่ามันหายไปได้ยังไง ก็ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ลืมเองก็ได้ เพราะว่ามันเราไม่สามารถดูได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือฟาดเคราะห์ไป หนักมาก คือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลยพี่ เออนะคะก็ถือว่าฟาดเคราะห์กันไปนะคะ
อย่างที่คุณสงสัยหนุ่มข้างนั้นเป็นใครกันนะคะ

ชอบร้องเพลงเราก็อยากจะทำในสิ่งที่เราชอบเนี่ย

เพลงก็นี่ครับเดี๋ยว
เดือนหน้าได้ฟังกันแน่นอนครับเดี๋ยวปล่อยแล้ว

ตอนนี้ก็ทำฟอร์มทีมวงขึ้นมาใหม่กับเพื่อนนี่แหละ

ก็ไปล้วงลึกมาว่าคนที่

แบบว่าทำงานกันทุกวันน่ะนะคะ